คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนเข้ามานะคะ
มันก็เป็นเรื่องในมุมทางความเชื่อแต่เราได้รับการร้องเรียนมาจริง
เราก็ตรวจสอบให้คุณลาบดินเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหาย
เขามีอาการปวดหลังแต่เขาก็เลือกที่จะไปหาร่างทรงอะนะคะ
แต่กลายเป็นว่าร่างทรงให้ทำพิธีหลายอย่างมาก

ก็เลยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปช่วยหน่อย
แล้วก็อยากจะให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้หน่อย
เดี๋ยวเรามีตัวอย่างการทำพิธีบางอย่างนะคะเดี๋ยวให้ดูกันค่ะ
อ้างว่าตัวเองเป็นเทวดา ถ้าไม่ยอมเล่นหวยด้วยเนี่ยนะ
ก็โดนกล่าวหาว่าไปลบหลู่นี่ค่ะ เล่นหวยอะไรก็ไม่รู้
ใต้ดินก็ผิดกฎหมายนะคะ นอกจากนี้ค่ะมีคลิป
พิธีเชื่อมบุญโอ้ยหลายอย่างเลยนะคะร่างทรงก็จะถามคำถาม
แล้วขอให้ยกของแล้วก็ดูว่ายกขึ้นไม่ขึ้น
มีทั้งยกขวดน้ำยกหิน
มีทั้งโอ้โหเอามีดกรีดแขนหลายอย่างจริง
แล้วร่างทรงก็ทำพิธีคล้ายกับแผ่เมตตา
ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมในเวร
แล้วเขาบอกว่าพอเสร็จพิธีลักษณะนี้ทุกอย่างมันจะโล่งมันจะเบาเลย
ถ้าผู้มาทำพิธีไม่ได้มาด้วยตัวเอง มีวิธีอื่นนะคะ
ใช้โทรศัพท์ยังได้เลยดูสิคะ อาจารย์ อาจารย์มาจากอ่า ปริมณฑลนะครับ นะครับ ไปหาปู่เลย อืม โอ้ อาจารย์จิตจิตแดงฮะ อุ่นๆนะครับ ทีนี้อาจารย์
ครูครูลองไม่ไม่ไม่ต้องเรียกหาปู่เลยคิดคิดถึงเมื่อวานเนี่ยก่อนจะเจอปู่

ลองดูครับ

แต่ใช้ไฟแชคแบบลนอยู่ตั้งนานนะคะนี่นะคะ
โอ้โหแต่ทีนี้ค่ะมีอีกคลิปนึง
คุณยายท่านหนึ่งเขาก็เดินมาไม่ได้
ร่างทรงก็ให้น้ำมนต์เขาบอกว่าเป็นน้ำทิพย์
จากเดินไม่ได้กลายเป็นเดินได้

สะโพกมาขา หลังจากที่ปู่ได้เชียงบุญให้แล้วนะครับ

เทเลย ต้องตั้งท่า อ่า เนี่ยมันจองมัน อ่า

แต่ก่อนใช้ไม้เท้านะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากผู้เสียหายนะคะ
ที่มีการร้องเรียนเข้ามากับทีมข่าวเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าคือเธอเนี่ยมีความทุกข์
แล้วร่างกายก็เจ็บป่วยด้วย

ปู่ชาญบอกว่าเธอมีเจ้ากรรมในเวร

จะทำให้อาการเจ็บปวดดีขึ้น

มันก็อาจจะดีขึ้นเธอก็เชื่อเธอก็ทำ

คือถ้าไม่มาเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่าง

เธอก็ไปที่สำนักเลย

เป็นยานทิพย์ของพระศิวะพระนารายนะ

แล้วก็ตรวจเจ้ากรรมในเวรที่ตัวเธอนะคะ

จะใช้มือกดแขน

ปู่สามารถกดแขนเธอลงได้เนี่ย

มีวิญญาณเด็กคอยติดตามอยู่

จะต่อรองกับเจ้ากรรมในเวรให้
มีเจ้ากรรมในเวรสองตน

เธอก็เชื่อแล้วเธอก็กลัว
กลัวเจ้ากรรมในเวรให้ปู่ไปเลยพันหนึ่ง

ถามว่าอาการดีขึ้นไหม

อาการทุกข์กายใจเนี่ยมันดีขึ้นไหม

ก็เลยรู้สึกว่าเธอโดนหลอกแล้วแน่

ซึ่งเราก็ไม่ได้ตอบอะไร

ก็เลยคิดว่าของแม่ด้วยก็เป็นพันหนึ่งอย่าง

นี่นะคะนอกจากร้องเรียนกับทีมข่าว
เธอก็อยากจะให้หมอปลาช่วยด้วย

อ่าเดี๋ยวคุณติตามไปดูให้นะฮะ